ที่อำเภอนามนจังหวัดกาลสินนะคะ
ก็บอกว่าโอ๊ยร่มรื่นอย่างกับป่าหิมพานนะคะ
พาไปดูกันเลยนะคะสถานที่แห่งนี้แหละค่ะคุณค่ะ
ที่เขาบอกว่าถูกเห็นไหมเห็นไหม สถานที่แห่งนี้แหละ
เขาบอกว่าถูกเนรมิตให้เป็นวังพญานาคแล้วก็ป่าหิมพาน
มีต้นไม้ร่มรื่นน้ำตกลำทานสวยงามที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ก็คือพื้นที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาลสินค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยถามว่าเอ๊ะถูกเนรมิตมาได้ไง
ก็เกิดมาจากแรงศรัทธาของนายนัทพงศ์สุพมิตร
เจ้าของบ้านนี่แหละค่ะที่อยากปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเจ้าของบ้านก็คือคุณนัทธพงศ์บอกว่า
ตัวเขาเองมีความศรัทธาต่อพ่อปู่พญานาค
ก่อนหน้านี้เขาเคยขอพรจนประสบความสำเร็จในชีวิต
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากจะสร้างสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เพื่อให้ลูกให้หลานชาวกาลสินแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ได้มีโอกาสแวะเวียนมาขอพรจากพ่อปู่พญานาค
ซึ่งตอนนี้สร้างไปแล้วเสร็จเนี่ยนะคะ
กว่าร้อยละห้าสิบคาดว่าปลายปีนี้แหละ
จะเสร็จสมบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้ว
คุณนัทพงศ์บอกว่าเรียนเชิญทุกคน
เรียนเชิญทุกท่านทั่วทุกสารทิศ
แวะเวียนมาชมได้คุณดูนะบรรยากาศร่มรื่นมากเลย

นี่ถ้าเกิดว่ามีกาแฟให้จิบด้วยโอ้ยิ่งชิวเลยอะ
นะคะถามว่าฟรีไหมเก็บตังค์หรือเปล่า
ฟรีนะคะคุณนัทพงศ์เปิดให้ชมฟรีทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้า
เรื่อยไปจนถึงห้าโมงเย็น
ที่สำคัญเงื่อนไขการเข้าชมก็คือต้องแต่งกายมิดชิดเหมาะสม
เพื่อเป็นการเคารพสถานที่และจะมีทีมงานคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะ
ที่กาลสินนะคะอำเภอนามนไปเที่ยวกันได้จ้า
นี่มีรูปปั้นนกรูปปั้นเต่าด้วยเนาะ